การเรียนการสอนหลายโรงเรียน
โดยเฉพาะถ้าภาพรวมทั้งประเทศเนี่ย

ย้อนกลับไปตอนสมัยเรายังเรียนมัธยมประ

สมัยวัยรุ่นเด็กนักเรียนต้องกระเป๋าแบน

บางทีใช้ใส่ลิ้นชักที่โรงเรียนด้วย

แล้วก็บอกที่บ้านว่าลืมกลับบ้านเหมือนกัน

ข้อมูลเรื่องของการเรียนน่าสนใจทีเดียวนะครับ

ว่าในแต่ละปีเด็กทั่วโลกเป็นยังไงบ้าง
ผลการจัดอันดับคุณภาพการศึกษาประเทศไทย

และถ้าหากว่าไปโฟกัสเฉพาะนักเรียนผู้เรียน
พบว่านักเรียนที่มีอายุช่วงอายุคือ เก้า ถึง สิบสาม ปี
เด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กกลุ่มที่เรียนหนักที่สุดในโลกครับ
ดังนั้นในวันนี้นะครับข้อมูลนี้เมื่อถูกเปิดเผยออกมา
ก็พาคุณผู้ชมมาติดตามตัวเลขความน่าสนใจของข้อมูลเหล่านี้กัน
นี่ครับคุณผู้ชมจำนวนชั่วโมงเรียนต่อปีของนักเรียนไทย
ระดับอายุคือ เก้าถึงสิบสาม ปีนะครับ
องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ
ของนักเรียนในระดับอายุ เก้าถึงสิบสาม ปี แต่ละประเทศทั่วโลก
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ข้อมูลที่มีการรวบรวมเอาไว้
ก่อนหน้านี้นะครับพบว่าในช่วงอายุ สิบถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ยนะฮะ
เด็กไทยเรียนหนักเป็นอันดับที่หนึ่งของโลก
ซึ่งมีจำนวนชั่วโมงเรียนต่อปีสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง
และเมื่อพิจารณาจำนวนชั่วโมงของนักเรียนในช่วงอายุ สิบเอ็ด ปี
เทียบกับประเทศอื่น
อันดับที่ สอง รองลงมาก็คืออินโดนีเซีย พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ชั่วโมงต่อปี
อันดับที่ สาม ฟิลิปปินส์ครับ พันหกสิบเจ็ด ชั่วโมงต่อปี
ขณะที่ในกลุ่มประเทศอื่นๆแถบเอเชียนะครับ
อย่างจีนอย่างญี่ปุ่นพบว่าชั่วโมงเรียนเฉลี่ยแล้ว
ไม่ถึง แปดร้อย ชั่วโมงต่อปี
คุณผู้ชมนับเฉพาะเวลาเรียนในโรงเรียนเท่านั้น
ยังไม่นับรวมเวลาเรียนพิเศษนอกห้องเรียน

ว่าเวลาที่ใช้ในการศึกษาภาคบังคับของเด็กไทย
ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดคุณภาพการศึกษา
เมื่อเทียบกับประเทศต่างในแถบอาเซียนด้วยกัน

แล้วแต่มีชั่วโมงเรียนที่น้อยกว่าเด็กไทย

เชื่อกันว่าเรียนหนักกว่าเด็กไทย

ก็ล้วนแล้วแต่มีชั่วโมงเรียนที่น้อยกว่านักเรียนไทยเช่นเดียวกันนะครับ